แต่คนโสดมาทางนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ยังโสดโสดอยู่ทางนี้
มีหลายคนด้วยแล้วโสดอย่างเดียวไม่พอ
ตะโกนให้โลกรู้ไปเลยว่าเราโสดจริง
ริงพร้อมแคปชั่นแล้วก็รูปแซ่บ
แซ่บเออตัวแม่ตัวมัมค่ะในโซเชียลตอนนี้ยกให้เลยนะคะ
ยังไม่ได้การันตีทุกการันเตอร์อะไร
เพราะว่าเจ้าตัวก็ยังไม่ได้ออกมายืนยันถึงความสัมพันธ์
แต่ลึกในโซเชียลเขาก็รู้กัน
แล้วแม่ก็เลยจุดสีสันให้ตัวเองได้แบบ
ร้อนระอุตามอุณหภูมิของประเทศไทยค่ะ
ช่วงนี้ไทยเราเข้าฤดูฝนแล้วนะแต่ยังฮอตอยู่
แคปชั่นก็มาแล้วทั้งรูปในไอจี
ชุดว่ายน้ำทูพิษแบบสับยั่ว
คุณผู้ชมดูสิโอ้โหพี่หนิงลุคนี้สวยจริง
ไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนเป็นแบบว่าปังแบบเต็มคาราเบลไปเลยค่ะ
มาพร้อมกับแคปชั่นเด็ดฟังดีนะ
เศร้าก็พอมีบ้างแหละแต่แอบแซ่บมีตลอดเวลา

ยังไม่พอคุณยังไม่พอ หรือจะเป็นนี่เลย ลาเต้ต้องมีนม ส่วนเรานั้นต้องมีกัน อันนี้ก็โดน
อันนี้ก็โดนอยากจะเป็นแว่นตาให้เธอใส่ถึงไม่ได้อยู่ในใจแต่ก็ยังอยู่ในสายตา

แต่ละคันนะคุณผู้ชมนะไม่ธรรมดารวมไปถึงอันนี้
สองคำแรกอาจจะไม่หลงรักแต่กินไปสักพัก
ติดใจ โอ้ยติดคอนี่นะติดใจ
ได้ติดคอติดใจไปเลยจ้ะเป็นไงล่ะคะแต่ละแคปชั่นจัดเต็มยอดเยี่ยมคนสวยนะคุณขา
การันตีมาเลยสเตตัสหัวใจนับบัตรนาวฉันเป็นสาวโสดค่ะ
และแน่นอนเลยชีแมทไม่ปล่อยให้ตัวเองเฉาเป็นดอกไม้แห้งนะคะโสดแล้วไงคะแคร์
ก็เลยจัดคอนเทนต์ชุดว่ายน้ำเอ่ยแซ่บปังทั้งสีเขียวสีดำสีขาวสดใส
ลงในไอจีแบบไฟลุกพลึบเลยนะคนจับตามองไม่แพ้กันก็แคปชั่นนี่แหละนะฮะ
ตั้งแต่ที่ลงมาว่าอยากเกิดก็เปิดมา อันนั้นก็แซ่บแล้วหลายคนเนี่ยร้อนๆหนาวๆกันไป
หลังจากนั้นตามมาเลยค่ะแคปชั่นเด็ดดวงมาเป็นขบวนเลยอย่างนี้เลย
ถึงไม่ใช่คลื่นแต่ก็ซัดหน้าเธอได้นะ เป็นไง ยังมี ออกแนวดุดันนะ
ยังมีต่อถึงไม่ใช่จักรยานแต่ทำไมหน้าถีบอะ เป็นไงร้อนแรง โอ้ย
อันนี้แมทเขามาแนวติดตลกคุณผู้ชม ค่ะ ไม่เพียงแค่โหมดติดตลกหัวร้อนนะคะ แต่ว่าโหมดหวานๆก็มี ขำๆ นะ
อย่างเช่นอันนี้อันนี้เอาไปใช้ได้มิตรที่ดีคือมิตรอยู่นะคะ
รวมไปถึงอันนี้ถึงเราจะไม่ใช่หัวหอมแต่มาหอมที่หัวเราได้นะ
นั่นแน่อันนี้ก็น่ารักคุณผู้ชมอย่าว่าแต่กล้วยหอมเลยแก้มเราก็หอมมากนะ
ใครหรือเปล่า เออหรือนี่จ้าจะเป็นแคปชั่นที่มาพร้อมกับรูปสุดเซ็กซี่ two-piece สุดแซ่บ
เป็นคนไม่มีใส่เสื้อเพราะว่าใส่ได้ทุกตัว
แมทที่เป็นสาวโสดมากันที่อีกหนึ่งสาวโสดหมาดแล้วกันนะ

ปรับโหมดเรียกความสดใสในไอจีจ้า

คอนเทนต์รูปสวยลงกับแคปชั่นแบบปั๊วปังแบบนี้

ควายไม่ใช่สัญลักษณ์ของคนโง่
แต่เป็นโลโก้ของความรั ก กระแทกเสียงแรง จังเลยอะน้องพลอย

คนข้างรักที่รักความโสดมาสั้น

มีแชมพูแนะนำสำหรับผมไหม
ผมไม่มีแฟนอะไรประมาณนี้

เออนะอ่านไปก็งงเองเหมือนกัน

อรหังสัมมาสัมพุทธโทรมาได้นะคะ
อันนี้ชอบชอบชอบ ค่ะ
ปิดท้ายกันที่สาวสายแดนแกรนกรพศรค่ะ
นี่ขึ้นสเตตัสโสดหมาดค่ะ

ทำคอนเทนต์โชว์ลีลาแดนสะบัด

และแคปชั่นของชีก็ไม่ธรรมดา
อย่างนี้เลยบอกว่าบางทีความน่ารักก็มาในรูปแบบ
เราอะ เออ ไม่เถียงนะเนี่ย
แคปชั่นได้รูปเอ่ยอะไรเอ่ย
สาวแกรนเนี่ยถือว่าเป็นสาวที่เห็นทุกที
ก็สะดุดตาสุดเป็นยังไงแคปชั่นแต่ละคนไม่
ธรรมดาคุณผู้ชมจะจดและจำและนำไปใช้ต่อได้นะ ใช่ค่ะอันนี้ฉันคิดแคปชั่นให้พี่แจ๊กกรีน

สวยขนาดนี้เงินแดมีทีไม่มีนะบอกเลย

พาพอแล้วก็ยืมหน่อย ช่วงเนี้ย